ดูภาพโอ้ยกล้องที่จับภาพได้นะมันหวาดเสียวมากเลยคุณผู้ชม
มาดูกันหน่อยค่ะเพราะว่าเจ้าของบ้านที่โดนคนมาขโมยของ
เขาใจเด็ดเขาไปกระโดดเกาะรถ

ให้เจ้าของบ้านร่วงลงมาแล้วมีการทับซ้ำด้วยค่ะ
โอ้โห นี่พอเห็นภาพเห็นไหมเกาะอยู่นั่นรวบลงมาแล้ว
กระเด็นลงมาหน้ารถแล้วเขาไม่ได้หยุดค่ะ
กระบะดำคันนั้นยังขับทับซ้ำแล้วเนี่ยเป็นภาพจากบ้านที่เขาติดกล้องอะ
แล้วจับภาพได้ของฝั่งเพื่อนบ้านน่ะนะคะคนร้ายขับกระบะดำมาแล้วขับมาเร็วนะ
คุณผู้ชมเสียงเอี๊ยดที่เราได้ยินเมื่อกี้ค่ะโอ้เจ้าของบ้านเกาะอยู่กระโปรงหน้าร่วงลงมาเลย
เหตุการณ์ตรงนี้มันเกิดขึ้นที่บ้านซับครกนะคะอยู่ที่อำเภอพระพุทธบาทที่จังหวัดสระบุรี
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบคนตายเนี่ยคือนายเจริญเกตมงกุฎหรือว่านายอ้นอายุสามสิบหกปี
เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายช่างศูนย์มะเร็งที่จังหวัดลบบุรีนะคะ ดูสภาพสิ
ตามเนื้อตามตัวนี่โอ้โหเลือดออกปากออกจมูกอะค่ะ
แล้วจากการค้นตัวเนี่ยพบซองปืนสั้นเหน็บอยู่ที่กระเป๋ากางเกง
เจอแต่ซองปืนนะคะแต่ว่าไม่เจอปืน
ทีนี้พ่อของคนตายคุณพ่อสำเริง
อยู่ในที่เกิดเหตุค่ะบอกกับเจ้าหน้าที่
บอกว่าคนร้ายมันขับกระบะมามาขโมยของที่บ้าน
พ่อขโมยอะไรขโมยคอมแอร์เก่า
จะเอาไปแกะเอาสายทองแดงเอาแผงโซล่าเซลล์ข้างในไปขาย
ทีนี้ลูกชายพ่อเนี่ยค่ะมาเห็นพอดีพออ้นมาเห็นปั๊บพยายามจะไล่จับโจร
โดยการกระโดดเกาะกระโปรงหน้ารถที่โจรมันจะเอาพวกคอมแอร์ไปนะ
แต่ทีนี้เจ้าโจรมันก็ซิ่งรถหนีไง
ทีนี้พอพ่อบอกว่าเห็นว่าลูกเกาะอยู่หน้ารถพ่อรีบขี่มอเตอร์ไซค์ตามเลยนะ

ถ้าเกิดคุณผู้ชมดูกล้องวงจรปิดก็จะเห็นว่าหลังจากที่ลูกชายพ่อร่วงลงมาแล้ว
จะมีมอเตอร์ไซค์อีกคันนึงตามมาด้วย
นี่แหละเขาเหยียบเบรกเหมือนกับจะเบรกแบบกระชาก
เพื่อให้ลูกพ่อตกลงมาแล้วก็ขับทับซ้ำ
โอ้หลังจากนั้นเนี่ยคนร้ายก็ถอยทับลูกซ้ำอีกรอบนึง
ซึ่งจังหวะนั้นนะคะคุณพ่อบอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาถึงนะ
จอดรถดักข้างหน้าแล้วจะเอาอีเคียวเกี่ยวย่าถือติดมือมา
เพราะว่าพ่อถือมาจะไปเป็นอาวุธไงจะทุบที่รถคนร้าย
แต่คนร้ายก็เดินเครื่องแล้วก็ทับลูกชายพ่อเป็นรอบที่สาม

คุณแม่เล่าให้ฟังว่าคนก่อเหตุนี้
เคยมาขโมยของที่บ้านสองครั้งแล้วนะ
แล้วการกระทำแบบนี้จนต้องสูญเสียลูกเนี่ย
แม่บอกว่ามันโหดเกินไปลองฟังคุณแม่ค่ะ
หน้ารถมาเลยนอนพาบมากับหน้ารถเลย
แล้วรถมันก็วิ่งเร็วอะขับเร็ว
แล้วก็มา มาถึงก็ ไม่เห็นลูกมานอนกองแล้ว
คนเดียวกันเนี่ยเป็นคนเดียวกัน
แม่เลยว่ามันมันโหดกว่าครับ โหด
โหดมากมากเลยอยากให้ตำรวจจะเอาให้
อยากจะให้ชดใช้กันด้วยชีวิตเลย

มันไม่เคยอะไรกับใคร มันยังเป็นหนุ่มอยู่มันทำแต่งาน

จากคลิปที่เห็นจากกล้องวงจรปิดที่ติดตามบ้านต่างแล้วคุณ
คือมันมีคลิปหนึ่งนะคลิปจากกล้องหน้ารถ
ถูกแชร์ออกมาว่ากำลังไล่ล่ารถคันนี้อยู่
แล้วก็ขับสวนผ่านรถคันนี้อยู่นะครับ
แล้วก็มีการแชร์ในโลกโซเชียลเขียนไว้แบบนี้
นี่ก็เป็นคลิปเหตุการณ์บางส่วนที่จับภาพของรถคันนี้ได้นะฮะ
ทั้งชนเหยียบซ้ำแล้วก็หนี

ชนแล้วเหยียบซ้ำจนเขาเสียชีวิตไม่พอยังหนี

หากใครมีเบาะแสหรือข้อมูลหลักฐานเพิ่มเติม

ลบบุรีและกระจกข้างแตกนะฮะ

แล้วก็ขับชนเจ้าของทรัพย์สินเขา
แล้วก็ทับเขาอีกจนเสียชีวิตหนีไปทางโคกตูมนะฮะ
นี่ก็เป็นคลิปนี้เผยแพร่ออกไป
ใช่แต่ทีนี้เมื่อวานก็จับได้จริงค่ะ

ตำรวจแต่ตามไปจับตัวคนที่ก่อเหตุ
ชื่อว่านายนครินคำผลึกหรือว่านายเก่งอายุสามสิบแปดปี
นี่ค่ะแล้วรถคันนี้นั่นแหละ
เหยียบเบรกแบบกระชากแล้วก็ทับซ้ำ
จนทำให้ในอ้นเสียชีวิตนี่แหละค่ะ
ไปเจอในเก่งนะเขาไปซ่อนอยู่ในป่าละเมาะ
อยู่ที่ลบบุรีแล้วก็เจอพวกของกลาง
ก็คือรถกระบะคันนี้นั่นแหละแบบที่คุณสืบสกุลบอกเลย
บอกว่าโอ้ข้างหน้ากระจกแตกไปหมดนะคะ
ในเก่งเนี่ยเขาบอกว่ารถคันนี้เขายืมมาจากพี่เขยจะไปขโมยของจริง
แต่ว่าโดนฝั่งในอ้นยิงปืนใส่ก่อนก็เลยพยายามหนี
แล้วก็ขับรถทับในอ้นจนเสียชีวิต
คุณผู้ชมแล้วความคืบหน้าเรื่องนี้
ทางตำรวจสพพระพุทธบาทเนี่ยเขาประชุมกันเมื่อเช้านี้เลย
เบื้องต้นก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาคนก่อเหตุ
เรื่องของความผิดพยายามลักทรัพย์ในเคหสถานโดยใช้ยานพาหนะ
แล้วก็บุกรุกเคหสถานและฆ่าผู้อื่น
จะนำตัวไปยื่นคำร้องฝากขังต่อศาลจังหวัดสระบุรีวันพรุ่งนี้นะคะครับ
นี่เป็นเหตุใหญ่นะโหดร้ายเหลือเกินนะฮะ